หลายคนยังคงเป็นกังวลหลายคนตระหนักเริ่มใส่หน้ากากกันมากขึ้นแล้ว
หลายคนได้เห็นภาพนี้ในโซเชียลบ้างหรือยังคะ
ยักษ์วัดแจ้งก็ดียักษ์วัดโพก็ดียักษ์วัดอรุณก็ดี
ภาพนี้ถูกแชร์ในโซเชียลมีเดียเยอะมาก
จนกลายเป็นการเข้าใจผิดคือเป็นภาพยักษ์ในวัดดัง

ขมุกขมัวแบบมีฝุ่นควันแบบนี้
วัดอรุณตกใจค่ะ คนก็ถามเฮ้ยภาพจริงหรือเปล่า

เอาหน้ากากไปเล่นพิเรงกับรูปปั้นของวัดแบบนี้
วัดอรุณตกใจโทรแจ้งตำรวจ

ผลงานนี้เจ้าของต้นเรื่องที่เป็นคนแชร์

เขาเป็นช่างภาพที่เคยได้รับรางวัลระดับโลกแล้วก็เป็นนักรีทัชมือทองด้วย
คือเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นภาพรีทัช
ภาพรีทัชก็คือการใช้คอมพิวเตอร์ในการตกแต่งรูปไม่ใช่ภาพจริง
ออกมาทางงานศิลปะและอยากจะรณรงค์ให้คนกรุงเทพเนี่ย
เพื่อจะได้สวมหน้ากากอนามัยป้องกันภัยตัวเองจากฝุ่นพิษ
อย่างที่บอกว่าวัดอรุณเขาเข้าใจผิดค่ะนึกว่ามีคนมือดีปีนรูปปั้นไปสวมหน้ากากถ่ายภาพ
แจ้งไปยังโรงพักบางกอกใหญ่ตำรวจก็เลยต้องเชิญตัวนายชุบเนี่ย
ไปพูดคุยกันที่กองงานเจ้าอาวาสวัดอรุณ
นายชุบก็ชี้แจงเลยนะคะบอกว่าเป็นการรีทัชครับ
แต่งภาพด้วยคอมพิวเตอร์ไม่ได้มีใครปีนขึ้นไปใส่หน้ากากยักษ์จริง
และไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่หรือทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของวัดเลย
เพียงแค่อยากให้คนกรุงตื่นตัวและตระหนักให้เห็นถึงปัญหานะ
ตอนนี้ว่ามันอันตรายแค่ไหน วัดอรุณเองพอได้รับการชี้แจงแล้วก็เข้าใจ
ก็ให้อภัยนะคะก็จบเรื่องกันไป
ทีนี้ประเด็นเรื่องความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ล่ะมีไหม
เรื่องการโพสต์ภาพหรือนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์แบบนี้
ตำรวจบอกว่าเป็นเจตนาดีและถือเป็นงานศิลปะ
ก็เลยให้นายชุบเนี่ยแค่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเฉย
ไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรค่ะก็ถือว่าประเด็นนี้จบไปนะคะ
ก็ถือเป็นงานศิลปะตอนนี้ใครรู้ก็รู้แล้วนะว่า
ครับแต่เขาทำเนียนนะทำเนียนจริงทำเนียนจริงเนี่ยมันเหมือนมากอะนะคะ
ก็บอกแล้วฉายาเขาคือนักรีทัชมือทอง
อีกแบบหนึ่งดีกว่าเมื่อวานนี้หลายคนหลายหน่วยงานรวมถึงนายก

ไม่จุดทูบนานไม่เผากระดาษกงเต็กเยอะได้ไหม
เขาก็มีการแก้ปัญหาค่ะศูนย์การค้าเซียรังสิต
บอกว่าประทัดก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะที่ทำให้เกิดมลภาวะ

นี่วิธีการแก้เขาเป็นยังไงดูสิ

ใช่ค่ะเอารูปโป่งมามัดรวมกันหลายลูก
แล้วก็ร้อยผ่านรูเล็กแล้วก็ดึงแรงให้มันแตก

ใช่ไงเสียงเหมือนประทัดเหมือนกันแต่ไม่มีควัน

แต่โอ้โหเราร้อยยาวไปไหม มันก็ร้อยยาวขนาดนี้เลย
อาจจะมีติดขัดบ้างแต่ว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีในการแก้ไข
ในการประยุกต์ใช้ปรับตัวให้เข้ากับสังคมแล้วก็ปัญหาปัจจุบันนะคะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไอ้วิธีการแบบนี้เคยเห็นมาจากประเทศจีนค่ะ
ห้างร้านต่างในกิจการเมืองไทยก็เลยเริ่มเอาวิธีนี้มาใช้บ้าง
จะได้ช่วยกันลดปัญหามลภาวะถือว่าดีนะ

ก็ดังนะเออมันก็สีแดงเหมือนกันเนี่ยฮะ
ก็เหมือนประทัดนะคะอาจจะต้องแบบ

แต่ของจริงเขาทำไมเขาดึงสบายเนอะ
เรายังต้องศึกษา อันนี้ถือเป็นเคสตาดี้ก่อน

ถือว่าดีขึ้น ใช้คำว่าดีขึ้น

มันก็ยังขมุกขมัวอยู่โอ้โหเห็นแล้วเอาจริงนะ
รู้สึกหายใจไม่ออกขึ้นมาเลยเหมือนอุปทาน
คือเราก็ยังคงต้องฉีดพ่นน้ำอยู่นะคะ

ลดลงจนอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานก็คือไม่เกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้ว
ทีนี้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเก้ากุมภาพันธ์
กรุงเทพมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองค่ะ
ซึ่งก็น่าจะสามารถช่วยลดปัญหาฝุ่นละอองลงไปได้อีกเยอะเลย
ส่วนช่วงวาเลนไทย สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์
หลายคนอยากรู้ว่าจะสามารถออกไปสูดอากาศโรแมนติก
ดื่มดำกับดินเนอร์บนชั้นลอยดาดฟ้าและ

กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งนะคะว่าสภาพอากาศปิดค่ะ

นั่นหมายถึงปัญหาฝุ่นละอองจะรุนแรงยิ่งขึ้นนะคะ

ถูกต้อง สิบสามถึงสิบห้า ดักหน้าดักหลังและวันตรงด้วย
เอาหาร้านที่มันอยู่ในที่ปิดก่อนแล้วกัน

แนะนำอาจจะแบบทำอาหารทานกันเอง

สุขภาพของคู่รักของคุณด้วยนะครับ